มาอีกแล้วนะคะเหตุการณ์ล้อไม่ได้รับเชิญค่ะ
ขับรถอยู่ดีค่ะคุณผู้ชมล้อรถของอีกฝั่งหนึ่งมากระแทกเข้ากับด้านหน้ารถของเขานะคะ
แล้วนี่กล้องหน้ารถจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
เพราะดีมากที่คนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะเห็นไหมคะ
ถึงบอกไงต่อให้เราพยายามที่จะปิดช่องโหวช่องว่างของเราเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่เห็นไหมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เพราะฉะนั้นแล้วคุณเองก็ต้องสำรวจตรวจสอบเช็คสภาพรถของคุณด้วยนะคะ
เพราะคุณอาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
ขับมาเพลินเกือบตายไปแล้วนะคะเจ้าของคลิปบอกนะฮะ
รถดูตอนแรกเหมือนไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่พอเข้าใกล้ๆก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
เป็นล้อรถของบรรทุกพ่วงค่ะรถบรรทุกพ่วง
ก็เลยทำให้รถที่ติดหน้าติดกล้องหน้ารถเนี่ยโดนเข้าไปเต็มบริเวณฝั่งขวาของรถเนี่ย
พังยับเลยนะคะตอนที่มันกระแทกมาแรงขนาดไหนพี่เบิร์ต
แอร์แบ็คในรถโดยสารมันเด้งออกมาเลยอะ ใช่ค่ะ เหมือนแรงชนอะ
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามโมง
บนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดประมาณกิโลเมตรที่สิบเจ็ดมุ่งหน้าชนบุรี
ล้อขนาดใหญ่หลุดลอยมาฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้ามาด้านหน้าแบบไม่ทันตั้งตัว
โชคดีมากที่ล้อมันโดนที่กันชนหน้าซะก่อนถ้าลอยสูงกว่านี้อีกนิดนะก๊อฟนะ
คุณคิดดูสิกระแทกกระจกเต็มเต็มเลยนะคะ
พอตั้งสติได้ก็ขับประคองรถเข้าข้างทางจากนั้นกู้ภัยก็มาช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลทางตำรวจช่วยเปิดกล้องวงจรปิดตามหาคู่กรณี
ไปพบว่าล้อรถที่ไม่ได้รับเชิญเป็นของรถพ่วงคันหนึ่ง
ตำรวจก็เลยเรียกคนขับเนี่ยมาไกล่เกลี่ยแต่ปรากฏว่าคนขับรถพ่วงเนี่ย
ดันไม่ใช่เจ้าของรถแล้วรถไม่มีประกันภัยด้วย
ตำรวจก็เลยติดต่อเท่าแก่ของคนขับรถพ่วงเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของรถให้มาตกลงไกล่เกลี่ยค่าเสียหาย
แก่มาพูดคุยนะคะมาทำบันทึกข้อตกลงเรื่องค่าเสียหายนะคะ
แต่พอถึงวันจ่ายจริงก็ขอเลื่อนทุกครั้งเลื่อนทุกครั้ง
จนตอนนี้ยังไม่ได้ค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ส่วนที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

แม้ว่าเราไม่ประมาทหากคนอื่นประมาทเราเองก็อาจจะอันตราย
สูญเสียได้เช่นเดียวกันนะคะ